ไปต่อกันที่เรื่องของประกอบเป็นพักนะคะนักเตะของการท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะ
ที่ในเกมไทยลีกสัปดาห์ที่แล้วมีปัญหากับแฟนบอลนะคะ
ตอนนี้มีประกาศบทลงโทษออกมาแล้วค่ะ ปกรณ์เปรมพักนะคะ
แบ็คปีกขวาการท่าเรือ เอฟ ซี นะคะที่มีปัญหากับแฟนบอลของตัวเองในศึก
โยต้าไทยลีกที่เปิดบ้านเสมอกับชลบุรี เอฟ ซี สองประตูต่อสองเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในนาทีที่ หกสิบแปด นะคะที่ก่อนหน้านั้นค่ะปกรณ์ก็ถูกแฟนบอลการท่าเรือกดดันมาตลอด
ออกอาการไม่พอใจค่ะตะโกนตอบโต้กลับไปพร้อมกับกวักมือเรียกเหมือนกับท้าทายให้กองเชียร์ลงมาเล่นในสนามแทนนะคะ
ล่าสุดค่ะคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
มีคำสั่งบทลงโทษออกมาแล้วก็คือปากรห้ามลงแข่งหนึ่งนัดนะคะแล้วก็ปรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท
ข้อหาแสดงกริยาที่ไม่เหมาะสมต่อหน้าสาธารณชนค่ะ